เมื่อต้นสมัยอยุธยาคงมีผู้เล่นดนตรีจนเกินขอบเขตเข้าไปใกล้พระราชฐานจึงมีบทบัญญัติกำหนดโทษไว้ในกฎมนเทียนบานดังนี้
ร้องเพลงเรือเป่าปีเป่าขลุ่ยสีซอดีดจะเข้กระจับปีตีโทนทับโห่ร้องนี่นั่น
ถ้าไม่ได้ห้ามปรามโทษเจ้าพนักงานถึงตาย
กฎมนเทียนบานว่าด้วยการพิธีตรองเปรียงมีอยู่ตอนหนึ่งว่า
เรือปลาลูกขุนเฝ้าหน้าเรือเบญจาเรือตะเข้แนมทั้งสองข้างสายดนตรีขวามโหรี
คำว่าดนตรีในที่นี้คือชื่อวงเครื่องสายเพราะคำว่าดนตรีแปลว่าผู้มีสาย
น่าจะสรุปได้ว่าต้นสมัยอยุธยามีเครื่องดนตรีครบทั้งสามประเภทคือ
ปีพาด มโหรี และเครื่องสาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน